คดีสะเทือนขวัญที่เกิดขึ้นในพื้นที่อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับ
พบศพหนุ่มอายุประมาณสักห้าสิบปีแหละเป็นหนุ่ม ใหญ่แล้วนะครับ ค่ะ
ถูกฆ่าแยกชิ้นส่วนร่างกายอยู่ในถุงปุ๋ยบ้างอยู่ในถังน้ำบ้างเนี่ยนะครับ
ล่าสุดนี้ตำรวจนั้นก็มุ่งปมไปที่ความขัดแย้ง
สืบเนื่องมาจากเรื่องของมรดกเลือดครับ
พันธุ์ตำรวจเอกชวิตศรีจันทร์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานี
และชุดสืบสวนจากสถานีตำรวจภูทรห้วยหลวงนะครับ
ลงพื้นที่ตรวจสอบเหตุคนร้ายฆ่าหันศพนายปัญญาทองศรี
อายุ ห้าสิบ ปีที่กระท่อมปลายนานะครับ
บริเวณท้ายหมู่บ้านโดนสวรรค์ตำบลเชียงยืนอำเภอเมืองอุดรธานี
ในที่เกิดเหตุนั้นพบชิ้นส่วนแขนและขาอยู่ในถังพลาสติก
ส่วนศีรษะแล้วก็ลำตัวเนี่ยอยู่ในถุงปุ๋ยครับ
อกจากนี้ภายในครัวพบคราบเลือดกระจายอยู่ทั่วบริเวณ
รวมถึงมีดพระแล้วก็มีดทำครัวที่วางอยู่ใกล้ๆกันนะครับ
นั่นคือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่มีเพื่อนของผู้ตายเนี่ยก็ไปปลุก
แต่ว่าเงียบครับก็เลยเข้าไปดูสุดท้ายพบภาพที่ไม่อยากจะเห็น
ก็เลยต้องไปแจ้งตำรวจนะครับแล้วก็มาพบเนี่ยครับชิ้นส่วนร่างกาย

จากการตรวจสอบพบรถจักรยานสีแดงจอดอยู่หน้ากระท่อม
คาดว่าน่าจะเป็นรถของคนร้ายนะครับส่วนรถจักรยานยนต์ของผู้ตายเนี่ยหายไปครับ
จากการสอบถามน้องชายของผู้ตายนะครับชื่อว่านายทองปานทองศรีอายุ สี่สิบห้า ปี
บอกว่า ผู้ตายเนี่ยเป็นพี่ชายของตัวเอง มีครอบครัวแล้ว
ภรรยาของพี่นั้นไปทำงานที่เกาหลี ส่วนลูกชายสองคนไปทำงานที่ไต้หวันครับ
ก็จะคอยส่งเงินมาให้ผู้ตายใช้ในแต่ละเดือนด้วย
โดยพี่ชายนั้นอาศัยอยู่ในกระท่อมตามลำพัง
แต่ว่าในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาครับ พี่ชายทะเลาะกับพ่อตาอยู่บ่อยครั้งนะครับเนื่อง
จากว่าพ่อตาไม่พอใจที่พี่ชายของตัวเองเนี่ยมักจะพาบรรดาเพื่อน
เพื่อนๆมาตั้งวงดื่มสุราที่บ้านเป็นประจำแต่ว่าช่วงนี้
น้องชายบอกว่าคือผู้ตายซึ่งเป็นพี่ชายตัวเองเนี่ยไม่
ค่อยได้ดื่มสุราแล้วเพราะว่าอยู่ในช่วงเข้าพรรษา หลายครั้ง
ครับ ผู้ตายเคยบ่นให้ฟังเรื่องเกี่ยวกับภรรยาญาติภรรยานะ
ไม่พอใจที่ครอบครัวของตัวเองนั้นได้มรดกมากกว่าญาติ
พี่น้องคนอื่นๆ เพราะว่าย้อนกลับไปอย่างที่บอกนะครับว่า
พ่อตาเนี่ยแบ่งที่ดินให้ถึงห้าสิบไร่สำหรับ ลูกสาวซึ่งเป็น
ภรรยาของผู้ตายคนนี้ถือว่ามากกว่าพี่น้องคนอื่นด้วย
เนี่ยนะครับ รองผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุดรธานีสันนิษฐาน
ว่าคนร้ายน่าจะเป็นคนใกล้ชิดให้น้ำหนักประเด็นการสังหารไป
ที่ความขัดแย้งเกี่ยวกับปัญหามรดกที่ดินของภรรยา แต่ก็ยัง
ตัดปัญหาทะเลาวิวาสแล้วก็เรื่องของธุรกิจมืดทิ้งนะครับ
กล้องวงจรปิดอาจจะบันทึกภาพคนร้ายขณะที่ขี่รถจักรยาน
ยนต์หลบหนีไปได้ ซึ่งเรื่องนี้คดีนี้นะครับคุณผู้ชมหากมี
ความคืบหน้าเพิ่มเติมไทยรัฐทีวีจะรายงานให้ทราบต่อไปครับ